แต่เรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะฮอตจริงอะไรจริงไม่ต้องพูดเยอะ

มีละครออนแอร์สองเรื่องนะคะแล้วก็กำลังจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ด้วย
และที่สำคัญหนังขุนพันธ์นะคะพันภาพยนตร์ก็มีเหมือนกัน
ซึ่งหนังเรื่องขุนพันธ์เนี่ย feedback ดีมากๆเลยนะคะแต่ที่เซอร์ไพร
กว่าวันเปิดตัวซีรีส์เรื่องล่าสุดของหนุ่มเป้นะ
มีแฟนคลับจากไต้หวันบุกมาให้กำลังใจด้วยนะคะ
เดี๋ยวบรรยากาศเป็นไงเดี๋ยวเราไปชมกันสักเล็กน้อยจ้ะ

คือไม่รู้จริงว่ามาได้ยังไง

แต่ก่อนหน้านี้ทราบใช่ไหมว่าที่ไต้หวันเราก็มีแฟนคลับ

คือผมก็ไม่ค่อยรู้เลยครับว่าข้างนอกประเทศเราเป็นยังไง

มีแฟนคลับไทยเป็นหัวหน้าคนหนึ่งแล้วมั้งครับ

ถ้ามีหนุ่มเป้ก็น่าจะพร้อมไปเนาะนะคะ
แล้วก็หากลองสำรวจดูผลงานแสดงแต่ละเรื่องนะ
หนุ่มเป้ค่ะไม่พ้นฉากเลิฟซีน

อย่างเรื่องก่อนเนี่ยโอ้ยจูบกันสถานเมืองเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ในเรื่องขุนพันธ์เองก็เช่นเดียวกันนะคะ
แล้วก็ล่าสุดค่ะก็มีเลิฟซีนเหมือนกันนะกับหนูนา

ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตอนทำงานก็ตื่นเต้นครับ

ใช่ครับต้องไปดูขุนพันธ์ครับ
โอ้ดิฉันดูเชลเลอร์แล้วของขุนพันธ์

ให้กำลังใจหนุ่มเป้ด้วยในโรงภาพยนตร์นะจ๊ะ
ใช่ค่ะถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ไทย
ที่ได้รับการตอบรับอย่างดีจากคุณผู้ชมเลยนะคะ